แก๊งค้ายาเสพติดยี่สิบคน
ก่อเหตุมาชิงยาเสพติดของกลางที่เป็นยาบ้า
ชิงรถของเจ้าหน้าที่เอาปืนของเจ้าหน้าที่ไปด้วย

กลุ่มนี้ตั้งใจจะมาชิงยาบ้าของกลางเป็นหมื่นเม็ด หรือจะมาชิงตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่เจ้าหน้าที่จับได้อืม
หรือมีเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า แล้วชุดนี้เป็นชุดฝ่ายปกครองนะฮะ
เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงกันแล้วหลบหนีไปเลยนะฮะ
นี่ภาพช่วงที่เกิดเหตุที่คนร้ายขับรถหลบหนีไป เมื่อคืนวันเกิดเหตุนะฮะ
สิบแปดตุลาคม เพราะล่อซื้อคนแรกที่ชื่อนายธนกรในสิบเจ็ดตุลา ค่ะ
สิบแปดตุลาจะล่อซื้ออีกคนนึงที่นายธนกรเขาไปรับยามาชื่อในดำในดำอะไรเนี่ย
เอาสุดท้ายนี่มากันยี่สิบคน ขับรถประกบรถเจ้าหน้าที่ ค่ะ
เอายาบ้าของกลางไปเอารถไปคันหนึ่งเอาปืนไปด้วยเอาโทรศัพท์มือถืออีก
ท่านผู้ชมครับ พนักงานฝ่ายปกครองนะฮะมีหัวหน้าชุดเนี่ยก็คือ
จ่าเอกภัยรัฐแก้วมณีนะครับ เป็นรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง
จังหวัดสงขลาหรือว่าประหลัดอศ คืนวันนั้นสิบแปดตุลาคมเนี่ยฮะ
ไปกับอศสี่นาย มีนายเลิศฤทธิ์ชัยพฤกษ์กุล
นายพิศนุรัตนอุไรนายอดีศักดิ์หวังนินายเฉลิมศักดิ์ทองหวัง
และนายสุธิพงศ์สุวรรณชาตรี วันนั้นจะไปล่อซื้อยาเสพติด
จากแก๊งค้ายาติดต่อซื้อยาไอซ์จากแก๊งค้ายาชื่อในดำ
นะแต่กลับถูกชิงยาบ้าของกลางไปสิบมัด
เครื่องกระสุนด้วย ห้ากระบอกนะฮะ ของฝ่ายปกครองของอศ.
โทรศัพท์มือถืออีกสี่เครื่อง แล้วเอารถเก๋งไปอีกคันนึง
คือถ้าจะมาชิงตัวเพื่อนที่ถูกจับคดียาเสพติด
ไม่ได้สนใจเพื่อนที่อยู่รถอีกคันหนึ่งเลยนะ นี่เอา
เอารถอีกคันหนึ่งที่มีของกลางอย่างเมื่อกี้ไปหมดเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนทางเข้านิคมร่วมพัฒนา
หรือว่าสาราเขียวนะครับในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลกำแพงเพชร
อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
โอ้โหนี่เรื่องใหญ่นะฮะคดีใหญ่นะครับ
วันนี้มีการประชุมกันด่วนเลยนะฮะ
พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้ช่วยผบตร.
พลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
มีทางผู้ราชการจังหวัดสงขลาด้วยนะครับท่านผู้ว่าเจษฎาจิตรัตน์
มีนายสมศักดิ์เจริญภัยทูลรองอธิบดีกรมการปกครองฝ่ายความมั่นคง
มีทางนายรัฐวิทย์จิตสุจริตวงศ์ผู้อำนวยการสสอด้วย
หลังจากประชุมกันเสร็จก็แถลงเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ทางพลตำรวจโทสมพงศ์นะฮะผู้ช่วยผบตร.
บอกว่า ตำรวจตอนนี้ร่วมกับฝ่ายปกครองกำลังสืบสวนสอบสวน
เกี่ยวกับคดีนี้ในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่างเพื่อขออนุมัติศาลจังหวัดสงขลา
ออกหมายจับคนร้ายด้วยตอนนี้ได้ข้อมูลคนร้ายบางส่วนแล้วนะครับ
ขณะเดียวกัน เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยมีความเป็นไปได้
ที่จะเป็นทั้งคนในพื้นที่และคนนอกพื้นที่
จุดประสงค์ของการก่อเหตุก็ยังเป็นไปได้ทั้งสองเรื่อง
คือหนึ่งบุกชิงตัวผู้ต้องหาหรือสองต้องการมาชิงยาบ้าของกลางไปอย่างเดียว
ที่มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับความผิดปกติของเจ้าหน้าที่ชุดปกครอง
จับกลุ่มยาเสพติดเนี่ยมีอะไรผิดปกติหรือไม่
ตำรวจบอกว่าในการสอบสวนยังไม่พบความผิดปกติจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
แม้ว่าการจับกลุ่มล่อซื้อยาเสพติดครั้งนี้
ทางฝั่งฝ่ายปกครองจะไม่ประสานกับทางตำรวจเลย
แต่ในแนวปฏิบัติเนี่ยบางทีเมื่อมีสายรายงานเข้ามา
มันก็ต้องรีบดำเนินการให้ทันท่วงที
ซึ่งเดี๋ยวต้องขยายผลเพิ่มว่ามีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
นายธนกรผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มนะฮะในคดีครอบครองยาบ้า
ตอนนี้เนี่ยก็ให้การกับตำรวจไว้บ้างแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับผู้ต้องหานั่นแหละ

ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับ ก็จะสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้เช่นกันนะครับ
แต่ท่านผู้ว่าเนี่ยยืนยันว่าชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลา
ชุดนี้เนี่ยเป็นคนตั้งขึ้นมากับมือตั้งแต่ปีหกสี่นะฮะ
มีผลงานการจับกลุ่มยาเสพติดมาตลอดทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่
การจับกลุ่มในครั้งนี้นะทุกๆครั้งด้วย ก็มีการรายงานผลการจับกลุ่มทุกครั้ง
และไม่เคยได้รับการร้องเรียนจากการปฏิบัติหน้าที่ในทางลบของชุดนี้เลย
เหมือนชุดนี้คือปฏิบัติหน้าที่ดีมาตลอดอะไรแบบนี้
อันนี้ท่านผู้ว่ายืนยันแล้วรายงานทุกครั้งว่าไปจับใคร
จะล่อซื้อใครแบบไหนอะไรยังไง แต่ทีนี้สังคมก็ตั้งคำถามไง
ว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีจะไปล่อซื้อแล้วแบบไอ้พวกนี้มายังไงกัน
โอ้โหยี่สิบคนรถตั้งหลายคันแล้วก็มาเอาของกลางไปเลย ใช่
ปล้นปืนนะเอาโทรศัพท์มือถือเอารถไปอีกคันหนึ่งด้วย
ทางผู้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
บอกว่าตอนนี้ตำรวจรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แล้วบางส่วนนะครับกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ
โดยมอบหมายให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตรนะฮะบิ๊กโจ๊กนะครับ
ให้ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้
เหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นการปฏิบัติงานของฝั่งฝ่ายปกครอง
ที่ใช้อำนาจของคณะกรรมการปปศ ไปจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติด
โดยไม่ได้ประสานตำรวจให้เข้าร่วมจับกลุ่มด้วย
แต่พอถูกคนร้ายเนี่ยมาปล้นยาเสพติดของกลางแล้วก็ปล้นอาวุธปืนกับรถ
แล้วก็โทรศัพท์มือถือไปเนี่ย ถึงมีการแจ้งตำรวจในภายหลัง
ที่มีรายงานอ้างว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุตอนที่บุกมาถึงตัวชุด ฝ่ายปกครอง
แล้วบอกว่าเป็นตำรวจ ซึ่งจะเป็นตำรวจมาปล้นไปหรือเปล่า
ทางพบตรบอกว่าตำรวจยังไม่ได้รับรายงานนะครับ
เดี๋ยวต้องเร่งติดตามจับกลุ่มตัวกลุ่มคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
จะได้มาสอบสวนขยายผลเกี่ยวกับสาเหตุที่แท้จริง
ถ้ามีตำรวจมาร่วมขบวนการกับคนร้ายในครั้งนี้
หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องยังไงก็แล้วแต่
พบตรยืนยันว่าจะถูกดำเนินคดีทั้งหมดอย่างแน่นอน
ดูเหมือนมันไม่ make sense กับการที่คนร้ายกว่าสิบคนเนี่ยเข้าไปปล้นยาบ้ามูลค่า สองหมื่น สองหมื่น เม็ดเนี่ยแล้วมันปล้นไปเพื่ออะไรแล้วมันจะเอาไปยังไงฮะมันดูแล้วมันไม่ make sense
เอาความจริงปรากฏทีเดียวนะครับแต่ยืนยันว่าคดีนี้ เราได้มีข้อมูลพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวจะทุกอย่างนี้ก็จะปรากฏให้เห็นทั้ง ตรงไปตรงมาให้หมดนะ
ถึงขั้นออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยไหมท่าน
ก็แน่นอนนะใครเกี่ยวข้องก็ต้องโดนคดีให้หมด
ตอนนี้เราก็มีความคืบหน้ากลุ่มคนร้ายได้นะครับ ก็พอสมควรแล้วแล้วเดี๋ยวคงจะ คงจะมีความคืบหน้ามารายงานให้ทราบต่อไป
ส่วนประเด็นที่ผู้ก่อเหตุสามารถเข้าประชิดตัวเจ้าหน้าที่และก่อเหตุได้โดยง่าย
พบตรบอกว่าได้ให้พนักงานสอบสวนไปสอบปากคำผู้ต้องหา ที่ฝ่ายปกครองจับกุมได้ก่อนหน้าหนึ่งคนนะครับ
เบื้องต้นผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มถือว่าให้การเป็นประโยชน์แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้
เดี๋ยวจะเสียรูปคดีนะฮะแต่ยืนยันว่าไม่ใช่การจัดฉากอะไรของตำรวจทั้งสิ้น
อันนี้ผบตรยืนยันนะครับ หลังการประชุมนะฮะ ทางด้าน ผู้ราชการจังหวัดสงขลาพร้อมกับ ตัวแทน ได้พาจ่าเอกภัยรัฐ
แก้วมณีนะฮะเจ้าพนักงานปกครองที่เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
แต่ตามตำแหน่งเป็นเป็นรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลานะฮะ
ไปดูจุดที่มีการปิดล้อมรถ ที่ถูกกลุ่มคนร้ายมาปิดล้อมรถแล้วก็มาปล้นของกลางยาบ้ากับปืนไปเนี่ยนะฮะ
จ่าเอกภัยรัฐบอกว่าก่อนหน้านี้มีแก๊งยาเสพติดที่เป็นแก๊งฝั่งหาดใหญ่ แล้วก็แก๊งฝั่งสตูล สั่งซื้อยาบ้ากัน สิบมัด จำนวน สองหมื่น เม็ด
โดยมีนายธนกรหรือว่าในโด่งผู้ต้องหาที่จับได้คนแรกเนี่ยฮะ เป็นคนกลาง หรือว่านักบินก็คือเป็นคนรับของส่งของ
ทีนี้ทางแก๊งค้ายาฝั่งหาดใหญ่เนี่ย พอเอายาบ้ามาส่งให้นายธนกร เพื่อให้นายธนกรเอาไปส่งให้กับฝั่งสตูล
แต่นายธนกรเนี่ย ตรวจแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยพบว่ายาบ้า มันไม่ได้มาตรฐานนะคุณเขียนมาสอน ยาบ้ามันต้องมีมาตรฐานด้วย อืม
นายธนกรก็เลยไม่รับยาบ้าเอาไว้ บอกให้ฝั่งหาดใหญ่เนี่ยเอาของกลับไป แต่ทีนี้นายธนกรก็กลัวความผิด เพราะฝั่งหาดใหญ่ก็ไม่รับของคืน น
นายธนกรแบบโอ้โหยาบ้าอยู่ที่ตัวเองตั้งสิบมัดสองหมื่นเมตรกลัวความผิดไหนยังกลัวแก๊งฝั่งสตูนที่ข่มขู่มาอีก
ก็เลยแจ้งฝ่ายปกครอง เพื่อให้ไปจับแก๊งค้ายาฝั่งสตูลให้ อ่านี่ฮะนายธนกรเนี่ยแจ้งฝ่ายปกครองของจ่าเอกภัยรัฐให้ไปจับแก๊งค้ายาฝั่งสตูลบอกว่าเนี่ยมันมีอย่างนี้อย่างนี้
ฝ่ายปกครองก็เลยวางแผนแผนแบบแผนซ้อนแผนเลยนะ บอกให้ธนกรเนี่ยเอาอย่างนี้
งั้นธนกรเนี่ยเอายาบ้าสิบมัดเนี่ยนะที่มีอยู่ สองหมื่น เม็ดเนี่ย ไปทิ้งไว้หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง แล้วให้แจ้งฝั่งสตูลว่ารับยาบ้าจากฝั่งหาดใหญ่มาแล้ว ให้มารับของได้เลย เดี๋ยวพอฝั่งสตูลมาเนี่ย จะได้รวบเลย ให้บอกฝั่งสตูลว่านี่ไปหายาบ้าที่มีมาตรฐานมาให้แล้วใจากนั้นก็ นายโด่งคาดให้โด่ง ห้มาเอาได้เลย

นี่ฮะนายธนกรตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการถูกคุมตัวนะครับท่านผู้ชมครับ

พอมาล่อซื้อเนี่ยทีแรกติดต่อในดำ
ขอซื้อยาไอซ์แปดกิโลกรัมนะฮะ
คือความจริงนายธนกรเนี่ยเขาจะล่อซื้อขยายผลที่เจ้าหน้าที่เขาจับได้เนี่ย
จะให้ไปขยายผลล่อซื้อยาบ้าอีกล้านกว่าเม็ดนะ
แต่นายธนกรบอกโอ้โหมันหาไม่ได้จริง
ที่เป็นแก๊งค้ายาเสพติดอีกคนนึงมา

ตามนัดอะ ถูกกลุ่มคนร้ายตลบหลังอะ
คือจ่าเอกภัยรัฐเนี่ย บอกว่าไม่รู้ว่าแก๊งค้ายาแก๊งนี้
รู้แผนของเจ้าหน้าที่ได้ยังไง แต่ขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย
ฝ่ายปกครองที่ไปกันเนี่ย ไม่มีใครเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด
ที่มาดักตลบหลังปล้นยาแน่
จับนายโด่งนายธนกรสุวรรณชนะได้ครับ
พาไปชี้จุดที่ที่ยาเสพติดที่เขาวางยาเสพติดแล้วก็ชี้
ไปที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลาที่หนึ่งเพื่อทำการขยายผล
ก็คุยกับพี่ชายเขาชื่ออามที่อยู่ที่จังหวัด
เขาบอกว่าอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพแต่คือเขาพยายามต่องานทั้งคืน
แต่เขาตอบไม่ได้เขาบอกว่าเขาต่อน้ำก็คือตอบไม่ได้

เสร็จแล้วพี่ชายเขาเนี่ยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาจัดหาให้
ทีแรกก็จะสั่งยาบ้าหนึ่งร้อยมัดไป
เสร็จแล้วเขาบอกให้ติดต่อกับนายดำ
คือเขาเอาไลน์นายดำให้คุยกับนายโด่ง
นายโด่งกับนายดำก็ก็คุยคุยกัน ก็ได้สั่งยาไอซ์ แปดกิโลกรัมไป
ผมคิดว่าพี่ชายนายโด่งกับ นายดำเนี่ยคิดว่าชุดชุดที่จับกุมมาเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ อาจจะคิดว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่
อาจจะเป็นชุดหาดใหญ่แก๊งหาดใหญ่ใช่ครับเพื่อจะแก้แค้นกลับ ทีเนี้ยทีเนี้ย
เขาก็กะว่าจะมาตลบหลังเรา แต่พอเขาเจอเราเป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่เพราะ
ตอนตอนที่เราแสดงบัตรให้เขาดูเขาตกใจเขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปป.

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยบอกว่าเอ๊ะ ฟังไปฟังมาแล้วมันแปลกๆหลายจุดมากนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมแล้วคนร้ายรู้แผนของเจ้าหน้าที่ได้ยังไง
แต่คุณผู้ชมก็ช่วยตั้งข้อสังเกตมาเพิ่มว่ามันก็มีช่องว่างของเวลาไง
ก็จับนายธนกร สิบเจ็ด ตุลาคม ไปล่อซื้อในดำ สิบแปด ตุลาคม ช่องว่างคนละวันกันอะ
มันอาจจะมีช่วงเวลาไหนที่แบบโอ้ยแผนมันแตกแผนมันหลุดรั่วไปที่คนร้ายที่มาก่อเหตุหรือเปล่า
เอาอย่างนี้เดี๋ยวมิ้วลำดับเหตุการณ์แบบละเอียดนะคะ
แล้วคุณผู้ชมช่วยดูนะคะว่าคุณผู้ชมสงสัยตรงจุดไหนยังไงบ้าง

ปฏิบัติการล่อซื้อยาเสพติดในครั้งนี้มันเริ่มต้นแบบนี้ค่ะ
ทุ่มครึ่งคืนวันที่สิบเจ็ดตุลาคม
จ่าเอกภัยรัฐซึ่งเป็นหัวหน้าชุดพร้อมด้วยอศสี่คน
ล่อซื้อยาบ้าจากนายธนกรอายุสามสิบห้าปี
ของกลางคือยาบ้า สองหมื่นเมตรสิบมัตต์
ที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะตำบลท่าชมวงอำเภอรัตภูมิสงขลา
แล้วก็ให้นายธนกร ล่อซื้อยาไอซ์แปดกิโลกรัมจากในดำ
นัดส่งมอบของกัน ทุ่มสี่สิบห้านาที
วันถัดไปก็คือสิบแปดตุลาคม

จ่าเอกภัยรัฐกับอศ เดินทางด้วยรถเก๋ง
ซูบิชิมีหราสีดำ
ให้อศสุธิพงศ์ควบคุมตัวนายธนกร
ผู้ต้องหาไปกับรถของนายธนกร
เป็นกระบะอีซูซูสีดำ
พอไปจะไปจุดนัดพบที่ล่อซื้อยาไอซ์
ปรากฏว่ามีรถมาสี่คัน
ทั้งกระบะทั้งเก่งมาล้อมเลย
ไม่รู้ทะเบียนเลยนะคะมาล้อมเลย
ล้อมรถของจ่าเอกภัยรัฐ
กลุ่มชายชะกันประมาณยี่สิบคนลงมาพร้อมปืน

บังคับให้ถอดเสื้อเพื่อดูว่ามีอาวุธหรือเปล่า
ปลดปืนพกประจำกายห้ากระบอกไปนะคะ
มีทั้งปืนพกสั้นเก้ามอมอ
พร้อมเครื่องกระสุนปืนของจ่าเอกภัยรัฐ

แล้วก็ได้โทรศัพท์มือถือของนายเลิศฤทธิ
และนายอดีศักดิ์ไปคนละสองเครื่อง ครับ
ทีนี้กลุ่มชายชะกันที่ก่อเหตุนะคะ
ถามทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองว่า

เป็นเจ้าหน้าที่มีบัตรปปศ.
ยื่นบัตรให้คนร้ายดูด้วยนะคุณผู้ชม
คนร้ายอ้างตัวว่ายังไงรู้ไหมคะ
คนร้ายบอกว่าคนร้ายเป็นตำรวจ
คนร้ายอ้างตัวเป็นตำรวจสพรัฐภูมิ
แล้วก็นำตัวจ่าเอกภัยรัฐกับอศ
ขึ้นกระบะคันที่มีรั้วขับออกไปห้าสิบเมตร

และคนร้ายขับรถหนีไปพร้อมด้วยรถเก่งมิซูบิชิ

ซึ่งในรถมียาบ้าของกลางสิบมัดสองหมื่นเมตร

ตั้งแต่คืนวันที่สิบเจ็ดตุลาคม

สสุธิพงศ์ที่อยู่ด้านหลังพอเห็นเหตุการณ์

วันนี้เราส่งคุณเนติชาว

ไปดูที่จุดเกิดเหตุ
คนร้ายใช้รถสี่คันที่ล้อมรถของจ่าเอกภัยรัฐ
ใกล้ปากซอยทางเข้านิคมร่มพัฒนา

ว่าจุดตรงนี้นะ ตรงนี้ที่มันเกิดเรื่อง
จากจุดนี้ไปห้าสิบเมตร

จะมีสาราหน้าปากทางเข้าซอยนิคมร่วมพัฒนา
ตรงนี้แหละเป็นจุดที่จ่าเอกภัยรัฐ
กับอศค่ะถูกกลุ่มคนร้ายบังคับให้เดินไปอะ
ลงจากรถแล้วเดินไปแล้วทิ้งอยู่ที่สารา

เดี๋ยวให้คุณเนติชาวนักข่าวของเราอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ
ตรงนี้จนถึงจุดที่ผมยืนตรงนี้ประมาณห้าสิบเมตรด้วยกันนะครับ
ซึ่งบริเวณนี้เป็นจุดที่ทางตำรวจบอกว่า
ทางกลุ่มของผู้ก่อเหตุเนี่ยได้นำเจ้าที่อศทั้งหมดมาจอด

นะคะซึ่งศาลาตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่เจ้าที่ทั้งหมดมาลงตรงนี้
ก่อนที่จะเดินทางออกจากซอยแห่งนี้เพื่อไปแจ้งความที่โรงพักครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะเวลาในกล้องจะช้ากว่าเวลาจริงเจ็ดนาทีนะคะ
ก่อนเกิดเหตุหน้าบ้านหลังหนึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุร้อยเมตรภาพนี้ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาสามนาทีของวันที่สิบแปดตุลาคมมีกล้องสองมุม
จะเห็นผู้ชายแต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐและผู้ชายแต่งกายนอกเครื่องแบบรวมแล้วห้าคน
ขับกระบะสีขาวไปจอดหน้าบ้านหลังนี้ครับ แล้วก็มีรถตำรวจขับนำหน้าทั้งหมดลงจากรถมายืนคุยกันหน้าบ้านแบบนี้
สิบแปดนาฬิกาห้านาทีทั้งหมดนี้เดินกลับไปคุยกันที่หน้ารถ
จนสิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาที ทั้งหมดขึ้นรถย้อนกลับไปทางเดิม
ซึ่งมีกล้องจากจุดนี้สองมุมนะคะ
จนเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองบอกกับตำรวจว่า
นี่คือช่วงเวลาที่เกิดเหตุ ภาพจากกล้องวงจรปิดตัวเดิมทั้งสองมุมจะเห็นรถเก๋ง
กระบะสีดำขับออกจากที่เกิดเหตุมุ่งหน้าไปซอยหมู่บ้าน
เส้นทางนี้คือไปอำเภอรัฐภูมิค่ะ
ผ่านไปแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีประมาณสักหนึ่งทุ่มสี่สิบ
กระบะสีขาวสองคันเก่งอีกหนึ่งคันตามเข้าไปในซอย
ก็จังหวะรถเก่งผ่านหน้ากล้องก็มีรถเก่งต้องสงสัยอีกหนึ่งคันสวนออกไป
ว่ากลุ่มคนร้ายลงมือไปแล้วนะคะแล้วคือเป็นช่วงจังหวะหนีค่ะ
น่าจะลงมือแล้วทีเนี้ยถ้าไอ้ภาพตรงเนี้ย ไปประกอบกับกล้องวงจรปิดที่ได้มาเมื่อวาน
จะเห็นว่ารถห้าคัน ขับตามกันไป หลังก่อเหตุ
ไอ้รถห้าคันที่ว่านี้ รถต้องสงสัยที่เป็นของคนร้ายมันคือสี่คันแรก
ซึ่งเป็นของจ่าเอกภัยรัฐที่ถูกคนร้ายชิงไปด้วยนี่ค่ะ
และเราก็ได้เบาะแสจากชาวบ้านในพื้นที่เพิ่มเติมนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเท่าที่รู้จากตำรวจหลังจากที่แก๊งนี้ก่อเหตุ
ได้ขับรถพาจ่าเอกภัยรัฐและอศไปส่งที่สาลาหน้าปากซอยติดกับถนนเพชรเกษม
หลังจากนั้นขับรถเลี้ยวซ้ายออกถนนใหญ่มุ่งหน้าไปพื้นที่อำเภอรัตภูมิ
เราก็เลยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งเวลาตามกล้องวงจรปิดก็คือสองทุ่มหนึ่งนาที
ภาพนี้ค่ะภาพนี้จะเห็นรถเทรลเลอร์คันหนึ่งขับมาบนถนนเพชรเกษม
แต่รถคันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรนะคะรถผ่านไปแต่เดี๋ยวจะเห็นรถสามคันนี่
ตามหลังกันมาติดติด คาดว่าเป็นรถของคนร้ายที่หลบหนีหลังจากก่อเหตุค่ะ
นี่นะฮะหลักฐานกล้องวงจรปิดต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับที่ปากซอยทางเข้าจุดเกิดเหตุ
ห่างจากจุดที่คนร้ายชิงของกลางไปเนี่ยห้าสิบเมตร เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ
จะเห็นรถเก๋งคันหนึ่งคาดว่าเป็นรถของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะฮะ
ขับเข้าไปในซอยตามเวลานัด ต่อมาเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที
รถเก๋งสีขาวคาดว่าเป็นรถคนร้าย ขับตามเข้าไปดักซุ่ม
แล้วก็เริ่มปิดล้อมรถของจ่าเอกภัยรัฐ จนกระทั่ง สิบเก้านาฬิกา ห้าสิบสามนาที
รถของผู้ต้องสงสัยขับรถตามกันออกมา ขับออกจากซอยไป

เข้าอำเภอรัตภูมินะครับ

คุณผู้ชมสงสัยว่าถ้าล่อซื้อยาบ้า
แล้วก็จับนายธนกรได้ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนวันที่สิบเจ็ดตุลาคม

แล้วพอไปล่อซื้อเพื่อที่จะไปจับยาไอซ์จากในดำ

คืนวันที่สิบแปดตุลาคมใช่ไหม
ทำไมต้องเอายาบ้าของกลางไปด้วย